คนที่ก่อเหตุก็บอกว่าเป็นปืนลั่นเหมือนกัน

ตีสี่ที่ผ่านมาที่พิศนุโลกนะคะ
มีพ่อแม่ลูกสามคนเขาก็เข้าไปเก็บดอกกระเจียวเก็บผักหวานในป่า
ครอบครัวนี้บอกว่าตอนนี้ไม่มีงานทำ
ก่อนหน้านี้เคยรับจ้างแต่ด้วยวิกฤตโควิดสิบเก้า
ก็เลยต้องไปเก็บผักอยู่ในป่าเอาไปขายนะคะ
แต่ปรากฏว่าตัวสามีเนี่ยค่ะทำปืนลั่นแล้วกระสุนเข้าศีรษะภรรยาไปเต็มเลย

แต่ตัวสามีคนที่ทำปืนลั่นเขาไปมองในมุมที่ว่า
ก่อนที่เขาจะเข้าป่าไปเก็บเนี่ยเก็บผักเก็บอะไรเนี่ย
เขาลืมจุดทูบบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
เขาก็ไปมองในมุมของความอาถรรพ์ว่าเขาไม่ได้บอกกล่าว
เจ้าที่เจ้าทางก่อนแล้วเข้าไปในป่าก็เลยเกิดเหตุสลดนี้

ตำรวจสพเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกได้รับแจ้ง
จากผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดผู้ใหญ่สมจิตพิมโพ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านทุ่งพระอำเภอเนินมะปรางนะคะ
แจ้งตำรวจไปว่ามีลูกบ้านถูกยิงเสียชีวิต
ที่เขาอยู่หลังทุ่งป่าหกป่าสงวนแห่งชาติ
รุ่มน้ำวังทองฝั่งซ้ายเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง

ผู้เสียชีวิตคือนางสาคอนจันทรงกรดอายุสี่สิบเจ็ดปี
สภาพศพคือใส่เสื้อยืดคอปกแขนยาวสีม่วงนะคะ
ใส่กางเกงวอร์มสีน้ำเงินถูกยิงเข้าที่ไทยทอยค่ะ
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ได้ข้อมูลมาว่า
เมื่อวานครอบครัวนี้เขาก็เข้าป่ากันไป
ก็มีนายเพชรจันทรงกรดอายุห้าสิบสามปีสามีนะคะ
แล้วก็ตัวภรรยาก็คือตัวผู้เสียชีวิต
มีลูกชายอีกคนนึงที่เข้าป่าไปด้วยกัน
คือนายเวียรพลจันทรงกรดอายุยี่สิบเจ็ด
ก็ไปหาดอกกระเจียวไปเก็บผักหวานเอาไปขาย
แต่ว่าตอนที่เขาหาเนี่ยค่ะเขาแยกย้ายกันหา
เดินกันไปคนละทางแต่ก็เว้นระยะห่างกันประมาณสักร้อยสองร้อยเมตร
พอเริ่มค่ำเก็บผักเสร็จเตรียมจะกลับบ้าน
นางสาคอนกำลังนั่งลอกดอกกระเจียวใส่ถุงพลาสติก
ในเพชรสามีก็นั่งอยู่ด้านหลัง
จังหวะที่ลุกขึ้นนะคะสามีคว้าปืนลูกซองยาวขึ้นมา
สามีบอกว่าเถาวันมันไปเกี่ยว ปืนก็เลยลั่น
กระสุนเจาะเข้าศีรษะภรรยาเข้าทางไทยทอยนะคะ
เพราะว่านั่งอยู่ด้านหลังภรรยา จนภรรยาเสียชีวิตนะคะ
ลูกชายกำลังหาผักอยู่ได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งมา
ทั้งคู่ก็อุ้มร่างนางสาคอนนะคะพยายามที่จะช่วยเหลือ
แต่นางสาคอนก็เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุตรงนั้นเลย
ก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านทั้งคู่ก็นั่งเฝ้าร่างนางสาคอน
ผู้ใหญ่บ้านจนกู้ภัยไปถึงแล้วก็ช่วยกันนำร่างลงมาประมาณตีสอง
ส่งโรงพยาบาลเนินมะปรางแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
ตัวสามีบอกว่าตอนขึ้นไปเก็บผัก
ไม่ได้จุดทูปไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาก่อน
เขาก็มองไปในมุมเรื่องของความอาถรรพ์ว่าไม่รู้เกี่ยวข้องกับความอาถรรพ์
ทำให้เกิดเหตุสลดนี้หรือเปล่าลองฟังเสียงในเพชรดูนะคะ

ปืนลั่นเบื้องต้นก็ต้องถูกแจ้งข้อหาค่ะ
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ
และข้อหาพาวุธปืนไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ก็มีน้าของผู้ตายนะฮะที่เขาก็ได้เล่าเหตุการณ์เอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะก็คือนางปลีพานวลค่ะอายุหกสิบสามปี
เขาก็นั่งรอศพหลานอยู่ที่วัดทุ่งพระนะคะที่หมู่แปดตำบลบ้านมุง
เขาก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยหลานสาวกับสามีมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยใส่ปุ๋ยในไร่อ้อย
ก็เป็นคนขยันทำงานนะคะหนักเอาเบาสู้
ก็ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะสามีพระยาคู่นี้
มีลูกด้วยกันสองคนคนหนึ่งก็คือนายเวียรพลที่ขึ้นเขาไปด้วยกัน
ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้หญิงเรียนอยู่ชั้นม๓
น้าของผู้เสียชีวิตบอกว่าเสียใจมากนะคะ
ถ้ารู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้
ก็ไม่อยากให้ขึ้นเขาไปหาผักหาอะไรในเขาแบบนี้ค่ะ
เขาไปเก็บผักตัดยอดหวายหาหน่อกุกมาขาย
ตอนนี้ไม่มีใครจ้างทำอะไรเลย
เพราะโรคอันนี้มันระบาดเขาก็เลยไม่มีใครจ้าง
ก็เลยไปหาของเก็บผักเก็บย่ามาขาย
เขาไปไหนเขาจะพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกของเขาอยู่อย่างนั้น
ไปรับจ้างเขาก็ไปด้วยกัน รักกันดี ค่ะ ค่ะ ก็ถ้ามองในมุมของอุบัติเหตุ คือถ้าเรา ไม่ประมาทเนี่ยมันก็อาจจะไม่
เกิดเหตุเลวร้ายเกิดขึ้นใช่ไหมโดยเฉพาะเรื่องปืนผาหน้าไม้อะไรพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับมาดู